ไข่ไก่สดที่ตลาดเมืองใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาเปิดเผยเลยนะว่าสถานการณ์ราคาไข่ไก่เดือนนี้ทางเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ปรับขึ้นราคาไข่ไก่แบบคละขนาดครับคุณผู้ชมฮะครั้งละห้าบาทปรับมาสองครั้งแล้ว รวมแล้วขึ้นราคาไปแผงละสิบบาทแล้วอะล่าสุดเขาประกาศปรับขึ้นราคา

ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ครับแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท
เบอร์หนึ่งแผงละร้อยสิบสองบาท

แล้วก็เบอร์สี่แผงละ๑๐๒บาทครับ
เช่นเดียวกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
จากเชียงใหม่ไปนครสวรรค์มีการปรับราคาไข่ไก่เพิ่มอีก
สตางค์ต่อฟองหรือว่าหกบาทต่อแผง

ที่นครสวรรค์มีผลแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
เนื่องจากว่าราคาไข่ไก่หน้าฟาร์ม
แม่ค้าบอกการปรับราคาไข่ไก่
ไม่ใช่กระทบแต่ผู้บริโภคเท่านั้น
แม่ค้าอย่างพวกเธอก็กระทบเหมือนกัน
ต้องลงทุนเพิ่มขึ้นแต่ได้กำไรน้อยลง

สมมุติพี่ไม่กินไข่ไก่ก็ได้ไข่ไก่แพง
แล้วถ้าพี่ไปกินไข่เป็ดไข่นกกระทาแทนอะไรอย่างนี้

ใช่ฮะทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาปรับขึ้นหมดเลย
เอาไงดีพวกเรากระทรวงพาณิชย์ว่าไงบ้างเนี่ย

ก็ถือว่าช่วงนี้ลดคอเลสเตอรอลกินไข่น้อยแล้วกัน
ครับ แล้วจะกินอะไรดีที่เป็นอาหารทดแทน